เพราะไปเล่นการพนันไฮโลในทุ่งนา
โอ้โดนวิ่งไล่จับฝุ่นตลบทุ่งนา

สิบคนวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทางวิ่งไปในทุ่งนา บางคนก็ลงลำห้วยบ้างอะไรบ้างนะครับ
หลังจากที่แอบเล่นไฮโลกันที่กระท่อมปลายนา
ติดกับถนนท้ายหมู่บ้านหนองเสียว
ตำบลนาคาอำเภอวาปีปฐุม
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาศาลคาม
ส่วนที่กำลังกันกับฝ่ายความมั่นคงเข้าจับกลุ่ม

เหมือนกันเนอะ เออจะได้วิ่งสะดวกสะดวก เออมันหนักมันก็วิ่งจับเขาไม่ทันนะฮะคือ
ที่ไปเนี่ยเพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าเนี่ย
มีชาวบ้านกลุ่มนี้ชอบลักลอบเล่นการพนันไฮโลกันโจงครึ่มมาก

รบกวนชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยไปแจ้งก็เลยให้มาจับนะครับ
ก็ไปตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นการพนันได้
มีเสือสิบผืนเงินสด๑๘๐บาท
เขาเล่นกันตาละห้าบาทสิบบาทมันก็มีเงินแค่ร้อยแปดสิบ

แล้วก็สามารถจับกลุ่มนักพนันได้สิบแปดคนหลบหนีไปได้
แล้วก็มีห้าคนไม่ยอมรับว่าเล่นการพนัน
เพียงแค่มาทำไร่ทำนาบริเวณนั้น

วิ่งหนีนะฮะก็เห็นเขาวิ่งกันก็วิ่งด้วย
ไปนั่งหลบร้อนใต้ต้นไม้ใกล้กับวงไฮโลเท่านั้นเขาไม่ได้เล่น
แล้วก็มีการไปตรวจปัสสาวะเป็นฉี่ม่วงหนึ่งคน
แล้วก็มีผู้ชายหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์หนี
ก็เลยไปค้นตัวมีปืนลูกโม่ด้วยหนึ่งกระบอกก็โดนจับไป

แล้วก็รถนั้นก็ไม่มีทะเบียนปืนก็ไม่มีทะเบียนนะครับ
ก็เลยมีการส่งตัวผู้ต้องหาก็มีผู้เท่าผู้แก่ไปด้วยแล้วครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายไปที่โรงพักเรียบร้อยนะครับ